ป้าจอมโยนที่สมุทรปราการได้ไหมฮะ
ที่บ้านเขาจะเป็นทางโค้งอยู่แถวหน้าถนน
แล้วจุดหน้าบ้านของคุณป้าเนี่ยป้าแกบอกที่เราเคยไปคุยด้วยนะ
อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อเมษายนที่ผ่านมา ค่ะ
ถนนหน้าบ้านตรงเนี้ยป้าแกบอกว่า
มันเป็นจุดศูนย์รวมทิ้งขยะของชุมชนไปได้อย่างไร
งี้บ้านป้าก็โอ้โหแย่สิ
แกเลยเอาเนี่ยแท่นสารพระภูมินะ
เอาอะไรต่างนานามาวางไว้ไม่ให้ใครมาทิ้งขยะ
ใครเอามาทิ้งแกจับขยะโยนใส่บ้านคนอื่นหมดเลย
จำได้เราเคยนำเสนอข่าวนี้ไป

แกบอกเนี่ยแม่จุดทิ้งขยะมันอยู่ด้านในซอยก็มีทำไมไม่ทิ้งกัน
ยังเคยคุยกันว่าเอองั้นทางเทศบาลก็เอาถังขยะมาวางไหมล่ะ
ชาวบ้านจะได้มีที่ทิ้งกันไม่ต้องมาทิ้งถนนหน้าบ้านแก
เวลาผ่านไปสักพักนึงก็นึกว่าจะเคลียร์กันได้เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ
ล่าสุดชาวบ้านเขาร้องมาเขาบอกว่า ป้าแกกลับมาโยนอีกแล้ว
นี่คือล่าสุดนะฮะ นี่เดือนมิถุนายนนี่ฮะ คราวนี้เนี่ย
เอาพวกเศษแก้วเศษแจกันเซรามิก เอาสิ่งของอะไรพวกนี้ไปวางหน้าบ้านเพื่อนบ้านอีกแล้ว
ใส่เสื้อสีชมพูนี่ฮะคุณป้ายกหรือว่าป้าสาวิตรีนะฮะเดินมาหยิบกระป๋
ก็เลยส่งคลิปมาให้เพจดังเขาช่วยลงให้หน่อย

วางของกีดขวางทางเท้าทิ้งขยะบนทางเท้าทิ้งเศษแก้ว
ซึ่งมันอันตรายต่อผู้สัญจร
ทีมข่าวของเราก็เลยลงไปพื้นที่จุดเกิดเหตุหน่อยนะครับ
ทางโค้งเข้าวัดไตรสามัคคีถนนสุขุมวิทย์
ตำบลบางเมืองใหม่ที่สมุทรปราการ
นี่ฮะคุณวิมลวันธรรมพักดีลงพื้นที่ไป
เป็นเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์เขามีร้านสกรีนเสื้อ
บอกว่าเมื่อวานเนี่ยเปิดร้านมาเห็นเศษแก้ว
เศษพวกเซรามิกมาทิ้งอยู่หน้าร้านเกลือนเลย
ไปถามป้ายกป้ายกบอกไม่ได้ทำเขาก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
กับป้านั่นแหละ ตามที่ดูเมื่อสักครู่นี้
นอกจากนี้มันยังมีปัญหาที่ป้าเอาสารพระภูมิเอากระถางหินอ่อนมาตั้งบนทางเท้าหน้าบ้าน
ถามว่าตั้งทำไมนี่ฮะเมื่อเมื่อสักครู่นะเห็นตั้งเต็มเลยนะ
แกบอก ไม่ต้องการให้จักรยานยนต์เนี่ย ขี่บนทางเท้า เดี๋ยวถนนมันจะซุดอะไรประมาณอย่างนี้
ส่วนที่ตัดสินใจเอาคลิปกล้องวงจรปิดมาโพสต์เนี่ยเพราะเห็นว่าปัญหาเรื่องขยะมันไม่จบสักทีนี่
คุณเข็มมาสอนทุกผู้ชมเห็นไหม คือ เจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์บอกว่า
ตอนนี้ชาวบ้านแถวนี้ก็ทิ้งในถังขยะนี่แหละขยะ ไม่ได้ไปทิ้งแล้วไปเป็นจุดศูนย์รวมอยู่หน้าบ้านป้าเลย ค่ะ
แล้วทำไมป้ายังไม่เลิกไม่เลิกโยนขยะโยนของใส่บ้านคนอื่นสักทีนึง เมื่อวานอะเขาผมแจ้งเขาไปว่ามันมันมีการโรยเศษแก้วอะแล้วแบบ
มันอันตรายไงผมผมมองแล้วอันตรายอะ
ไม่ว่าผมหรือใครมองก็มันอันตรายใช่ไหม
ถ้าคนเดินเดินผ่านแล้วไปเผลอไปเหยียบอะ
ใครจะรับผิดชอบอะคนโรยรับผิดชอบป่ะ
หรือหรือเทศบาลจะรับผิดชอบเปล่า

แล้วเทศบาลบอกจะมาดูก็ไม่ได้มาดูไง
แล้วก็ปล่อยคาราคาซังไว้อย่างนี้
มีป้าพวงทองนะฮะเป็นเพื่อนบ้านกับป้ายกนะฮะ
บอกว่าก็เป็นเพื่อนบ้านกันมาสี่สิบปีได้แล้วมั้ง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บอกชินกับนิสัยของป้าหยกแล้ว
แกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ
บางทีก็เอาของมาวางริมฟุตบาท

ไม่อยากให้จักรยานยนต์ขี่บนทางเท้าอะไรประมาณอย่างนี้
วันนั้นนี่นะวันนั้นไอ้เนี่ยมันตกแต่ลมอะลมมันตีนะ

ยังคุยอยู่เลยบอกเนี่ยมันไม่เก็บหรอก

ก็จริง เราก็ต้องมาเก็บเพราะมันไม่เก็บอะ

แต่ถ้าตกฝั่งเขาเนี่ยสงสัยคงได้โบย
เราก็เลยโมโหบอกกวาดไปทางฝั่งมัน

แล้วบอกเดี๋ยวคนเดินได้ตำขากันแน่เลยยังคิดอย่างนี้แหละ

ก็คนมันไม่สภาพจิตมันไม่ดีจะแก้ได้ไง
ใช่ป่ะเราคุยกับคนอย่างเงี้ยคุยไม่รู้เรื่องคุยไม่รู้เรื่องก็ช่างมันปล่อยมันเรื่องมัน แม่แต่มันก็ต้องฟัง
หยกเขาด้วยนะ ค่ะ นี่ฮะคุณวิมลวันก็พยายามไปหาป้าหยกนะครับ ได้ข้อมูลว่านอกจากบ้านที่ริมถนนตรงเมื่อสักครู่เนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยป้าแกมีบ้านอยู่ใน
ชุมชนรวมน้ำใจซอยไตรมิตรสามัคคีเจ็ดด้วยนะฮะ แต่ไม่เจอคุณป้านะมีเพื่อนบ้านบอกว่าป้าหยกเนี่ยแกก็จะมีปัญหาเรื่องขยะเป็นประจำกับเพื่อนบ้านอยู่แล้ว นะแต่วันนี้เราก็ไม่เจอแกนี่ฮะ

ว่าหนนี้มันยังไงกันล่ะป้า

แต่ทางเท้าเนี่ยถ้าเกิดว่าตามเหตุผลที่ชาวบ้านบอกว่าประโยค
เอาของมาวางเต็มเลยไม่อยากให้จักรยานยนต์มาขี่บนทางเท้า
เดี๋ยวถนนจะซุดเนี่ยคือจักรยานยนต์ขี่บนทางเท้าอันนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะแต่การที่เอาสิ่งของมาวางกีดขวางบนทางเท้าก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะพี่อุ๋ย
ถูกต้องป้าต้องให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการ

งั้นเดี๋ยวป้าจะมีความผิดนะไปเอาสิ่งของกีดขวางทางเดินบนทางเท้าอะค่ะ

ใช่แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่จะดีกว่าค่ะ
ถ้าเป็นในกรุงเทพนี้ก็จะได้ค่านำค่านำแจ้งอะไรพวกนี้

อ้าวเดี๋ยวรอฟังประโยคกันแล้วกันนะฮะ